คุณผู้ชมครับ นักเรียนกำลังจะข้ามถนน ครับ
ตรงทางม้าลายหน้าโรงเรียน รถหลายคันเขาหยุดแล้ว
เหมือนเดิมอะ มอเตอร์ไซค์ไม่หยุด
เด็กไม่ระวัง ขออภัยนะไม่มีทางม้าลายแต่อันนี้หน้าโรงเรียน
นักเรียนไม่ระวังหรือมอเตอร์ไซค์ไม่ไม่สนใจเด็กข้ามถนน
เพราะว่าคันอื่นเขาจอดให้แล้ว

กำลังรอข้ามถนนครับเจ้าของรถกล้องหน้ารถนะฮะก็จอดให้ข้ามนะครับ
จู่มอเตอร์ไซค์มาฟู เฉียวเส้นยาแดงผ่าแปดเจ้าของกล้องหน้ารถนะครับ
โอ้โหระบุข้อความบอกว่าแม่น้องรอฝั่งตรงข้ามนิดเดียวจริง
ซึ่งหากน้องเป็นอะไรไปนะครับคงเป็นเรื่องที่ทรมานหัวใจพ่อแม่สุด
หลังเกิดเหตุเจ้าของนะครับกล้องหน้ารถนะครับยังขับรถตามมอเตอร์ไซค์ไป
ก็พบว่าเป็นพี่วินอ่าเห็นเสื้อกั๊กแล้วล่ะเป็นพี่วินฮะนะครับ
ขี่หนีไปอย่างรวดเร็วเลยเหตุเกิดในซอยสุขุมวิทห้าสิบกรุงเทพมหานคร
โมงเย็นยี่สิบแปดสิงหาคมที่ผ่านมา
ถ้าขึ้นชื่อว่าสุขุมวิทเนี่ยดอม มันมีแต่ซอยเล็กๆไหมเหรอ ครับ โอ้ใช่
ทำไมขับเร็วจังอะขี่เร็วจังอะแล้วเขาบอกว่าตรงนี้มีโรงเรียนอนุบาลด้วยนะ
ถัดไปเนี่ยชาวเน็ตบอกว่าเห็นเหตุการณ์มอเตอร์ไซค์ขี่เร็วแบบนี้ในซอยเป็นประจำ
นะครับแนะนำให้คนข้ามถนนด้วยว่า
แม้จะมีรถจอดให้เราข้ามแล้วควรหยุดดูซ้ายขวาก่อน
คือเด็กประสบการณ์น้อย ในการข้ามถนนอืม

ผู้ปกครองก็ต้องระวังถ้าข้ามมารับได้
ข้ามมาแล้วบอกอย่าเพิ่งข้ามไปคือเด็กประสบการณ์น้อย
คือคิดว่ารถหยุดแล้วอะก็ไม่คิดหรอกว่ามันจะมีรถ อ้อมมาจากรถที่จอดอีกนะครับอะยังไงก็ระวังกันทั้งสองฝ่ายก็แล้วกัน